สำหรับสุภาพสตรีที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็จะหาพื้นที่ค้างคืนฟรี
ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยคุณอัญชลีสิริมั่วนะคะ
ได้ลงไปสำรวจที่โรงเรียนสตรีวิทยา ซึ่งก็พบว่าได้จัดเตรียมที่นะคะ
สำหรับสุภาพสตรีเอาไว้ครั้งคืนปีแล้วค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
ถุงนอน ห้าสิบ ชุด จัดเรียงไว้ที่ห้องยูโดของโรงเรียนสตรีวิทยา
ถนนราชดำเนินกลางสำหรับบริการรองรับประชาชนจากต่างจังหวัด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ที่พักที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุด
แต่มีเงื่อนไขว่าจะให้บริการเฉพาะสุภาพสตรีเท่านั้น
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาเปิดเทอม
ห้องพักนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา หกนาฬิกา
เบื้องต้นจะให้บริการนาน สามสิบ วัน
ขณะที่ความปลอดภัยผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาระบุว่า
ได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
ที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแล สิบสอง นาย
พร้อมกันนี้โรงเรียนยังมีบริการอาหารฟรีอย่างผัดผักไข่พะโล้
จากบุคลากรของโรงเรียนที่มาช่วยกันปรุงใหม่ๆครบทั้งสามมื้อด้วยจิตอาสา
ในส่วนของโรงเรียนสตรีวิทยาได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการ
ให้เป็นจุดรับรองนะคะแล้วก็ให้บริการผู้ที่มาร่วมงานพระ
ศพโดยให้บริการจัดอาหาร
เป็นอาหารสดนะคะปรุงใหม่เลย
วันละอย่างน้อยหกชนิดนะคะ
แล้วก็อาหารต้องเป็นอาหารที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ
เราให้บริการที่โรงเรียนตั้งแต่เก้านาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเราจะออกไปให้บริการโดยแพ็คเป็นอาหารกล่องนะคะ
ให้บริการที่ตรงหน้าร้านค้าศึกษาพันธ์
ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้สัญจรไปมาเพื่อเดินทางไปร่วมงานพระศพเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนยังบริการนำอาหารใส่กล่อง
ไปบริการประชาชนที่บริเวณถนนราชดำเนินอีกด้วย
จะสังเกตว่าโรงเรียนเลือกใช้กล่องชานอ้อยแทนกล่องโฟม
เพราะต้องการทำทุกอย่างให้ดีที่สุดถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ภายในโรงเรียนสตรีวิทยา
วิทยาลัยพาณิชยการบางนาพร้อมกับบุคลากรกว่า สามสิบ คน
ยังได้มาตั้งบูธรับย้อมผ้าให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ส่วนใหญ่แล้วคนคนไทยเราเนี่ยเราอยากใส่เสื้อดำ
แต่ไม่สามารถที่จะไปซื้อได้
เนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน
และอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้ผ้าเสื้อผ้าสีดำเนี่ยขาดตลาด
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดความคิดว่า
เราน่าจะบริการประชาชนได้ทั่วถึง
แล้วก็เราอยากให้ประชาชนนำเสื้อเก่ามาใช้ใหม่
แล้วก็ทุกคนพอใจเมื่อย้อมเสร็จแล้วก็จะเป็นสีดำ
เหมือนที่เราซื้อใหม่เลยนะคะ
มั่นใจได้ว่าจะได้เสื้อดำคุณภาพดี
ด้วยอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส
ผ้าที่ได้จึงดำสนิทไม่แพ้เสื้อใหม่ ทั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของวิทยาลัย
ที่ต้องการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน และถือเป็นการทำความดีถวายพระองค์ท่าน
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน